มาถึงช่วงที่สองกันแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราได้สวยประหยัดกันมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาประหยัดกันต่อนะคะ กับการไปหาที่พักสไตล์ modern

ที่ดูแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าราคาหลักร้อยเท่านั้น

ก็นี่เลยออกไปตีดเดียวนะคะ ตรงถนนติวานนท์นะคะ
ใกล้กับสตูที่เราถ่ายทำอะเธอ

ชื่อเนี่ยนะคะ ฟังดีๆค่ะ ชวนนอนมากๆเลยคือว่า

ถ้าพร้อมแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นเราให้น้องมิ้น

สิบ ที่พักหลักร้อย ของอร่อยหลักสิบ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมพบกับมิ้นในช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบกันอีกเช่นเคยนะคะ
และวันนี้ค่ะมินจะมาแนะนำที่พักหลักร้อย
ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนะคะ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนั่นก็คือนนทบุรีนั่นเอง
และที่พักแห่งนี้อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
แต่ว่าข้างในห้องเนี่ยจะเด็ดจี๊ดจ๊าดขนาดไหนตามมิ้นไปเลยค่ะ
บรรยากาศเนี่ยนะคะดูสะอาดตามากๆ เพราะว่าเขาแต่งนะคะเป็นสีขาว
แล้วก็มีกรอบรูปสีดำนะคะ มาตัดค่ะให้ความรู้สึกคลาสสิก
ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้านเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห เหมือนห้องนอนที่บ้านเลยคุณผู้ชม
เขาจะตกแต่งสไตล์เหมือนว่าเราอยู่ที่บ้านเลย
ก็จะมี สาม เตียงนอนแบบนี้เหมาะสำหรับมานอน สาม คนนะคะ
แล้วก็มีกรอบรูปค่ะตกแต่งนะคะ
ลึกๆข้างในแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ละห้องก็จะตกแต่งไม่ซ้ำกันนะ
คะ แล้วเครื่องอำนวยความสะดวกของห้องนี้ถือว่ามีครบครันเลย ห้องนี้เนี่ยนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ
แหมคุ้มมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากหาที่พักใกล้ๆกรุงเทพนะคะ ก็มาที่นี่ได้
และห้องนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นห้อง twin room ค่ะ ก็จะมีเตียงนะคะสองเตียงแบบนี้ เหมาะสำหรับมาเป็นคู่หรือว่ามาเป็นเพื่อนนะคะ มากัน สอง ต่อ สอง ได้หมดเลยค่ะ ดีไซน์เขายังคงความสะอาดตาค่ะ ก็คือผนังนะคะเป็นสีขาวแล้วก็มีรูปภาพนะคะ แขวนติดไว้ แต่เพิ่มความมีสีสันด้านบน
โอ้โห เขียวอีเลยค่ะคุณผู้ชมให้ความรู้สึกแบบลืมตาขึ้นมา ว้าว ฉันตื่นแล้วฉันสดชื่นมากเลยค่ะ ใครนะคะที่ชอบที่พักในบรรยากาศสบายๆเหมือนอยู่บ้านแบบนี้นะคะ สามารถมาได้ค่ะ ห้องนี้นะคะ ห้อง twin room ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมอาหารเช้าด้วย ว้าว ดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ที่มานอนนนท์นะคะ ห้องพักยังไม่หมด

มินจะขอวาร์ปไปนะคะหนึ่งสองสาม Oh my god! เฮ้ยไปไหนกันหมดอะ อ๋อ

ห้องนี้เนี่ยนะคะจะเป็นเตียง double แบบนี้ค่ะ

สิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนกันอย่างที่มินบอกไปเลยค่ะ
แต่ห้องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูความพิเศษในห้องน้ำดีกว่าตามมิ้นมาเลย
ไม่ต้องตกใจไปค่ะคุณผู้ชม
ห้องน้ำแบบว่าสะอาดแล้วก็น่าใช้สุดๆเลยค่ะ
ตกแต่งก็มีดีไซน์เก๋ไก๋นะคะ แต่ตอนเนี้ยเมื่อยละ
ขอไปนั่งบนเตียงนุ่มๆก่อนนะคะ
โอ้โห คุณผู้ชมเตียงนุ่มมากๆเลยค่ะ น่านอนสุดๆเลยนะคะ
ถ้าสมมุติว่าใครนะคะอยากจะมานอนสวีทวีวีกันนะคะ
ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มสุดๆค่ะคุณผู้ชม
ก็มาได้ค่ะ ตั้งอยู่ตรงถนนนะคะ ติวานนท์ค่ะ อยู่ซอยสามัคคีหนึ่งนั่นเองค่ะ
ใครมาทำธุระแถวนนทบุรีนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่นี่
ห้องพักนะคะนอนสบายแถมราคาเนี่ยสบายกระเป๋าด้วยนะคะ
ที่สำคัญใครที่สนใจนะคะ ทางโรงแรมเขาใจดีค่ะ
ถ้าใครสนใจเข้าไปร่วมสนุกได้ค่ะในแฟนเพจแม่บ้านประจันบานค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วขอตัวนะคะ ไปหาของอร่อยหลักสิบมาแนะนำคุณผู้ชมก่อนนะคะ
วันนี้เดี๋ยวขอนอนพักก่อนแป๊บนึงแล้วกันเนอะเดี๋ยวค่อยไป
โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยแก ดีงามมากๆ
ต้นที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเอง เขามี gift voucher มาฝากด้วยนะคะ ต้องติดตามกันได้เลยนะคะ ขอโทรไปก่อนนะ
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้แบบเริ่มหิวแล้วฉันต้องการเมนูที่แบบทำง่าย
ใช้วัสดุน้อยแล้วแบบอร่อยดีอะไรอย่างนี้มีไหม?
มีสิก็เมนูไข่อย่างที่บอกไปนะจ๊ะ

ไข่เค็มไข่หวานไข่นกกระทาไข่ต้มไข่ดิบไข่ขาวไข่เจียวไข่เยี่ยวม้า

จริงเธอแต่ว่าอดใจอดใจอดใจรอสักครู่
แล้วเรากลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะ